ผู้ชายคนหนึ่งมาผ้าขนหนูผืนเดียว
จะมาอาละวาดกับชาวบ้านหรือเปล่าชาวบ้านเขากลัวนะครับตรงนี้ตรงชุมชนบ้านหัวเตยที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะชาวบ้านเนี่ยบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ชื่อนายสมพงษ์ฮะคือเสพยาเสพติดนะ
ปัจจุบันก็ติดเหล้าดื่มน้ำกระท่อมสูบกัญชาคือเอาหมด
และมักมีอาการนั่งเหม่อลอยพูดจาคนเดียวนะครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านเคยขอตำรวจให้จับไปหน่อยควบคุมตัวหน่อยเอาไปบำบัดหน่อย
แต่ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาทีนี้มีความเป็นห่วงครับ
เพราะคนในชุมชนเขากลัวจะอยู่ไม่ได้กันแล้วเนี่ย
เขาต้องหาไม้ไล่หมาเห่าเขายังไม่ไปเลยนะฮะ
และชุมชนก็มีทั้งเด็กและคนแก่นะครับ
คุณผู้ชมฮะจนล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้นายสมพงศ์ออกเดินตามหาสุนัขของเขา
เขาบอกหมาผมอยู่ไหนหมาผมอยู่ไหนจนมาเจอหมาเขาเองอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้าน
นายสมพงศ์ก็เลยด่าเพื่อนบ้านเลยบอกขโมยสุนัขเข้ามาทำไม
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ๊ยก็จะเอามันมาอาบน้ำมันสกปรกเห็บติดเต็มเลยเห็นไหมนะครับ
จากนั้นนายสมพงศ์ก็ถอดปอกคอสุนัขออกแล้วก็เดินจากไปด้วยท่าทางที่ไม่พอใจนะฮะ
ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชนหัวเตยบอกว่าโอ้โหหลายครั้งที่นายสมพงษ์เนี่ยเมาและอารวาส
บางทีก็ถือทั้งมีดถือทั้งไม้มาเลยนะทุกคนเขาก็กลัวชาวบ้านก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาควบคุมตัวนะฮะ
นายสมพงศ์เนี่ยไม่มีญาตินะฮะอยู่บ้านคนเดียวเพราะลูกชายเพิ่งจะโดนจับคดียาเสพติดนะครับ
ให้ว่าเห็นเดินถือมีดถืออะไรด้วยเหรอ อ่า อาเปียกนี่ก็โดน ฟันอาเปียกอะ แล้วเห็นว่าตำรวจเนี่ยเอาไปหลายครั้งแล้วยังไง ถ้าปล่อย
คุณผู้ชมล่าสุดที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้

เข้าควบคุมตัวนายสมพงศ์โดยละม่อมนะ
ตอนไปควบคุมตัวเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปวงจรปิดใช่ไหม

ก็ควบคุมตัวได้โดยง่ายนะฮะ
เอาไปที่โรงพักประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป
เนี่ยตำรวจเขาเอาง่ามเงิ่มอะไรเหล็กง่ามไปหมดนะ
แต่เขาก็ยอมให้ควบคุมตัวได้เป็นอย่างดีแล้วครับ
ชาวบ้านที่ยืนตรงนั้นบอกเฮ้ยโล่งใจ
อย่าเพิ่งปล่อยออกมานะบำบัดให้หายก่อน

งั้นก็กลัวว่าจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้อีก